เพื่อเป็นการยกย่องนะครับทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนองค์กรต่าง
บุคคลรวมถึงสถาบันการศึกษานะครับที่ร่วมกันประหยัดพลังงาน
กระทรวงพลังงานโดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
มี หกสิบเก้า หน่วยงานหรือว่าเป็นบุคคลที่ได้รับรางวัลครั้งนี้
น่ายกย่องจริงนะครับติดตามได้จากรายงาน
ผู้ประกอบการเอกชนทุกขนาดสถานศึกษาและหน่วยงานรัฐ
กว่า ห้าร้อย คน ตบเท้าเข้าร่วมงานประกาศผลรางวัล
ซึ่งจัดขึ้นเพื่อมอบรางวัลให้แก่หน่วยงานต่าง
ที่รีเริ่มโครงการและสารต่องานด้านพลังงานทดแทน
และอนุรักษ์พลังงานอย่างต่อเนื่อง
จัดโดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือพอ
โดยปีนี้มีการแจกรางวัลรวม หกสิบเก้า รางวัล

แก่ด้านพลังงานทดแทน สิบเจ็ด รางวัล
ด้านอนุรักษ์พลังงาน สามสิบสอง รางวัล

และด้านผู้ส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน เก้า รางวัล
คิดเป็นมูลค่าผลประหยัดรวมได้มากกว่า เจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาทต่อปี
จากผู้สนใจส่งผลงานเข้าประกวดทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบแปด ราย
ภายในงานมีพลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรี

อีกทั้งยังมีนายสิริจิระพงษ์พันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
รวมทั้งผู้บริหารระดับสูงของกระทรวง

เพื่อส่งเสริมและพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือก

นำมาใช้กับอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจ
อย่างไรก็ตามเนี่ยก็หวังว่าจะมีการขยายตัว
เพื่อที่จะช่วยกันอนุรักษ์พลังงานแล้วก็มีพลังงานทางเลือกใหม่
หรือการสร้างวิจัยอนุกรรมให้มากขึ้น
งานนี้ก็เป็นการกระตุ้นนะครับให้ผู้ประกอบการ
รวมทั้งสถาบันการศึกษาสถาบันวิจัยต่าง
แล้วก็บุคคลธรรมดาเข้ามาเสนอผลงาน
แล้วก็จะได้แบ่งปันผลสำเร็จที่ตัวเองได้ดำเนินการเนี่ยนะครับ
ให้กับผู้การรายอื่นเอาไปดำเนินการต่อเนื่องครับผม
โดยผู้ที่ได้รับรางวัลที่มีผลงานโดดเด่นจำนวน ยี่สิบห้า ราย
จะได้เป็นตัวแทนส่งไปประกวดในระดับอาเซียนที่ประเทศสิงคโปร์
เดือนตุลาคมนี้ เพื่อต่อยอดแผนผลักดันให้ประเทศไทย

ในด้านของการใช้พลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน

สอดรับกับนโยบายพลังงาน สี่จุดศูนย์ ของรัฐบาล